ทำไมค่าน้ำผมตั้งสี่ร้อย
ปกติผมจ่ายร้อยกว่าบาท น้ำขึ้นมาเยอะ

จากนั้นเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดครับ
เกิดขึ้นชายเจ้าของบ้านนุ่งผ้าเช็ดตัว

โอ้โหน่ะ สีเหลืองนั่นเจ้าของบ้านนะที่นุ่งผ้าเช็ดตัวน่ะ
แล้วใครคล่อมมันอะ นั่นผู้ใหญ่บ้านเหรอ?
คนที่มากับผู้ใหญ่บ้าน อ่านี่แหละครับอ๋อ
พอส่งไฟฉายให้ก็ถูกชายที่มากับผู้ใหญ่บ้านต่อยต่อยต่อยจนล้มกลิ้งล้มหงายไปบนพื้นแบบนั้น
แล้วยังมีผู้ชายที่มาด้วยกันลุมสกรรมด้วยจนคนในบ้านต้องออกมาห้ามน่ะ
ยกมือไหว้ขอร้องหยุดเถอะหยุดเถอะหยุดเถอะนี่เห็นไหมมีพี่ผู้หญิงก็มาดึงแล้ว
ในภาพยังมีเด็กอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะโอ้นี่นี่พนมมือไหว้แล้วพนมมือไหว้เลย
พอเถอะพอเถอะ คนที่ถูกทำร้ายคือนายสาครวงพอพันธ์อายุสี่สิบสี่ปี
เล่าบอกว่าสองทุ่มได้มั้งของวันที่หกกันยายนโอ้โหนานแล้วนะ
คือเขาเนี่ยโทรหาผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตะบนคลองฉนวน
อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานีแจ้งบอกผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ช่วยมาดูหน่อยได้ไหมปลาปลาหมู่บ้านทำไมมันไม่ไหลอะ
แต่ว่าค่าน้ำต้องสี่ร้อยกว่าบาทนะผู้ใหญ่นะอืม
ตอนแรกก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาหาก่อน ผู้ใหญ่เปิดเสื้อให้ดูนะ ค่ะ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เห็นเครื่องมือช่างนะเห็นปืนว่ะ
เปิดเสื้อให้ดูปืนเหน็บมานะปืนเหน็บมาเขาก็เลยบอกเขาเลยถอยเข้าบ้าน
นะฮะนี่นี่นี่ อ่า เอ้ยไปแจ้งเรื่องน้ำไม่ไหลเหรอ อ่านี่ไง
ดูอะไรนี่ อ่าดูอะไรนี่นะครับเขาบอกว่าเขาก็เลยถอยเข้าบ้าน เลิกเสื้อให้ดูเลย
แล้วก็แจ้งบอกว่าอย่างนั้นขอยังไม่จ่ายค่าน้ำนะ
จะขอตรวจสอบก่อนจนมีการต่อว่ากันต่อว่ากันเขาคงโมโหแหละ
หมายถึงเจ้าของบ้านนะโมโหเอามีดไปฟันในตรงใกล้มิเตอร์น้ำ
แล้วก็ท้ามีปืนเหรองั้นยิงเลยยิงมาเลยยิงมาเลยแต่ตอนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังจากนั้นคราวนี้ผู้ใหญ่บ้านมาว่ะ ผู้ใหญ่บ้านมาเองคุณผู้ชม
มีปืนเหน็บมาเหมือนกัน มีปืนเหน็บมาเหมือนกันมาถามว่า สาครมึงมีปัญหาอะไรนักหนา
คุณผู้ชมผมขออภัยนะฮะจะได้เห็นภาพว่ามันมีปัญหาอะไรกัน
นะครับแล้วก็คุยกันเรื่องค่าน้ำปลาปลาเรื่องน้ำไม่ไหลจังหวะนั้นนะครับ
จังหวะที่เขาเอาบินส่งให้ผู้ใหญ่กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดูปรากฏว่าในนุ
นายนุ นายนุเนี่ยเปิดฉากต่อยเขาเหมือนในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปโอ้โห
ต่อยไม่ยั้งต่อยไม่ยั้งต่อยไม่ยั้งเลย เอาจริงนะพี่พี่เบิร์ต
แล้วเหตุการณ์ตรงนี้คือมีลูกของสาคอนกับเมียอยู่ด้วยนะ
ลูกสองคนเนี่ยลูกสาวสิบห้าขวบกับลูกชายหกขวบอะคิดดูสิแล้วเจอเหตุการณ์แบบ
เนี้ย เมียนั่งพับเพียบยกมือไหว้ขอชีวิตอะ เอาสาครเอาไงครับ อ๋อ
พี่สาคอนพี่สาคอนบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะ
เขาไปตรวจร่างกายไปแจ้งความที่สพเขานิพันธ์แล้ว
เมื่อวันที่สิบสองกันยายนแต่คดีไม่คืบหน้า
ผู้ใหญ่บ้านกับพวกก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ นะ
บ้านเช่าของเขาก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
กับบ้านพักพวกของผู้ใหญ่บ้านก็อยู่รอบคือเขาไม่กลัวเขาบอก
แต่ลูกชายที่เห็นเหตุการณ์กลัว นะครับ
แจ้งข้อหาอะไรเนี่ยร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืน
ใช้กำลังประทุษร้ายพกพาปืนขู่เข็นทำให้เกิดความกลัว
ซึ่งตำรวจแจ้งว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบปืนครับ
ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อไปที่นายจีรวัตรเกิดเกลื่อน
ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านคู่กรณี ก็ท่านบอกว่าอ๋อ
ผมอยู่นอกพื้นที่นะยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
ท่านสะดวกเมื่อไหร่นะหรือว่าข่าวที่นำออกมาเนี่ย
จากฝั่งในสาครเนี่ยมันไม่ตรงไม่จริงตรงไหนตรงไหนผิด
ตรงไหนเพี้ยนไปท่านรีบมาบอกพวกเรานะ
จะได้ชี้แจงกันไปทั้งสองฝั่ง ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เรื่องบินค่าบินเรื่องของเนี่ยปกติเรื่องบินตรงนี้
มันพุ่งสูงเกินไปหรือเปล่า
คุณผู้ชมคิดดูสิเดือนเดือนหนึ่งเขาจ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ครับ
แต่ไอเดือนกรกฎาเนี่ยมันพุ่งขึ้นมา สี่ร้อยยี่สิบหก บาท
ทีนี้ก็เลยถามว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรไหม
ทั้งที่เขาไปดูแล้วน้ำมันก็ไม่ได้ซึมออกมา
เตอร์ไม่หมุนด้วยอะก็เลยงงไงอยากอยากจะได้รับคำชี้แจงตรงนี้ว่ามาจากอะไร
ซึ่ง ถ้าสมมุติเกิดว่าคือสามารถชี้แจงได้
ชาวบ้านเขาจะได้เข้าใจไง เออ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
เฮ้ยน้ำไม่ไหลทำไมไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านวะ ค่ะ
ชุมชนเขาใช้ปลาปลาหมู่บ้าน เขาจะมีสระใหญ่
แล้วก็หมู่บ้านเนี่ยมีคณะกรรมการนะครับถ้าบางทีคนกรุงไม่เข้าใจ
เขาใช้ระบบประปาหมู่บ้านเขาถึงไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าน้ำไม่ไหล
แต่อันนี้นะตอนที่ผู้ใหญ่บ้านส่งคนของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
บอกว่าตอนพี่ชายของสาคอนตายมีการจัดงานศพอะเออ
มีการเอาน้ำจากที่บ้านมาหรือเปล่านายสาครก็ชี้แจงว่าจริงๆอะ
ผมไม่ได้เอาน้ำจากที่บ้านเพราะว่าตอนนั้นจัดงานศพ
แล้วก็ตอนจัดงานศพส่วนใหญ่อยู่วัด
ไม่ได้มาเอาน้ำเลยนี่ไงเขาบอกว่าเขาใช้น้ำตามปกติ
แต่ตัวเลขค่าน้ำที่มันเพิ่มขึ้นมาต้องชี้แจงให้ได้ว่ามาจากอะไรนะคะ